สำหรับเหล่าดาราแล้วก็เน็ตไอดอลนะคะ
ที่มีรายชื่อในการเข้าไปรีวิวสินค้าผลิตภัณฑ์ในเครือของ
วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่ต้องเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหา

แล้วก็นางเอกสาวขวัญอุสามณีนะคะ
ทั้งคู่นะคะให้การรับสารภาพ
โดยสาวขวัญเปิดเผยกับสื่อมวลชนบอกว่า
ตอนนี้เธอไม่ได้รับรีวิวสินค้าเครื่องสำอางแล้ว

แล้วก็มองว่าจะมีความเสี่ยงมากเกินไปค่ะ
ไม่รับเพราะว่าอะไร
ก็จริงๆเราเสี่ยงอะค่ะ
เราเป็นคนสาธารณะความเสี่ยงก็เยอะ
เพราะฉะนั้นเราก็อยู่ในที่ที่ปลอดภัย

เราก็ใช้แล้วหน้าเราสวยอยู่แล้วด้วยมั้งคะ

ก็ให้ความรู้ให้ความกระจ่างเรา
ว่าเราควรจะแบบใช้ชีวิตทิศทางแบบไหน

แล้วก็พี่ทนายคุณอาเป็นคนจัดการ
ส่วนคดีของขวัญอุสามณีเองนะคะ
สามารถดำเนินการเปรียบเทียบปรับได้เลยนะคะ
เพราะว่ามีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี

แต่อีกหนึ่งกรณีของไต้ฝุ่นนะคะ
ต้องถูกส่งตัวฟ้องศาลแขวงพระนครใต้
ความผิดฐานโฆษณาคุณประโยชน์อันเป็นเท็จ

เนื่องจากข้อหามีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสามปี
เกินอำนาจของเลขาธิการออยในการเปรียบเทียบปรับนั่นเอง
เจ้าตัวก็ได้เดินทางไปขึ้นศาลพร้อมทนายความเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็มีการจ่ายค่าปรับเป็นอันจบคดีนะคะ
ซึ่งไต้ฝุ่นเนี่ยเขาก็เดินทางมาด้วยสีหน้าที่ไม่ได้เป็นกังวลอะไรมากนักนะคะ

วันนี้เป็นวันแรกเดี๋ยวเรารอติดตามกันว่าสำหรับคดีนี้เนี่ย
จะมีใครที่เดินทางมารายงานตัวกันบ้าง

สิบสาม รายชื่อตอนนี้มาสองแล้วเหลืออีกสิบเอ็ดนะคะ
จะมีใครกันบ้างเดี๋ยวรออัปเดตกันอีกทีนึง